คืนนี้ในโซเชียลเนี่ยเขาก็มีการแชร์ภาพกัน
เป็นภาพกองทัพอิสราเอลที่โปรยใบปลิวทางอากาศ
โปรยใบปลิวดูภาพนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชม

เตือนอะไรเหรอใบปลิวนี้ที่มันร่วงหล่นลงมา
นี่เตือนให้คนออกจากพื้นที่พี่เบิร์ต
เพราะว่าเขาได้การแจ้งเตือนไปยังองค์กร
ได้ หลังจากที่มีการคือเขาบอกว่า
ให้เร่งอพยพออกจากพื้นที่คือได้รับการแจ้งเตือนมา
ให้ออกจากพื้นที่ตรงนี้แล้วลงไปทางตอนใต้เพื่อความปลอดภัย
ข้อความในใบปลิวที่มองเห็นแล้วดูสิ
คุณผู้ชมดูซ้ายมือครับซ้ายมืออะ

บอกว่าประชาชนจะกลับมายังบ้านเรือนของตัวเองได้อีกครั้ง
เมื่อมีการประกาศอนุญาตจากกองทัพอิสราเอลเท่านั้นนะ
ด้านล่างของใบปลิวก็ลงนาม
เป็นลงนามคำสั่งโดยกองทัพอิสราเอล
สั่งให้ประชาชนอพยพจากศูนย์พักพิงในกาซ่าซิตี้
เบื้องต้นก็ประเมินว่าตรงนี้ค่ะ
มีคนอยู่เป็นล้านเหมือนกันนะ
แต่พอให้อบพยพในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ใช่ล้านคนใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะคือ เขาก็บอกว่ามันเร็วไป
ถ้าเป็นเราเนี่ยเราได้รับใบปลิวแบบนี้จะเริ่มจากตรงไหน ใช่

แล้วทำยังไงให้ล้านคนใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงออกไปจากพื้นที่ตรงนี้
ตรงนี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะคะ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้เราก็เพิ่งคุยกับคุณผู้ชมไป

ลงในเขตของกาซ่าเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
และเจ้าหน้าที่แพทย์ปาเลสไตน์เนี่ยบอกว่าอิสราเอลเนี่ยโจมตีบริเวณท่าเรือทางตะวันตกของฉนวนกาซา
ด้วยระเบิดฟอสฟอรัสขาวหลายลูก
มันเป็นฝุ่นผงขาวลงมาจากท้องฟ้า
แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือชาวปาเลสไตน์ต้องทนทุกข์ทรมานเพราะอะไร
มันส่งผลกระทบกับระบบทางเดินหายใจแบบถาวรเลยนะคุณผู้ชม
ถูกนำมาใช้ในการสู้รบในอดีตหลายครั้งแล้วแหละสงครามโลกเอ่ยสงครามอัฟกานิสถาน
แล้ว เมื่อปี สองพันเก้า เนี่ยอิสราเอลเนี่ยเคยยอมรับนะว่ามีการใช้ฟอสฟอรัสขาวจริงๆ
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยจากรายงานข่าวที่ผ่านมาอิสราเอลยังไม่ได้ปฏิเสธ
หรือยังไม่ได้ยอมรับว่ามีการใช้ฟอสฟอรัสขาวในการสู้รบครั้งนี้นะคะ
ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตตอนนี้ก็ทะลุ สองพันแปดร้อย ศพ อันนี้คือจากทั้งสองฝั่งค่ะ
สาธารณสุขของกาซ่ารายงานว่ามีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ศพ เจ็บมากกว่า หกพัน ราย
ส่วนฝั่งอิสราเอลเนี่ยก็มีผู้เสียชีวิต หนึ่งพันสามร้อย ศพ เจ็บมากกว่า สามพัน ราย
แล้วก็ถูกจับไปเป็นตัวประกันประมาณ ร้อยห้าสิบ คน
คืออิสราเอลเขายังยืนยันนะคะว่าจะปิดล้อมฉนวนกาซาจนกว่าตัวประกันชาวอิสราเอลจะถูกปล่อยตัวเท่านั้น
แล้วเขาก็ตัดทุกเส้นทางเลยอะน้ำไฟการลำเลียงยาอาหารน่ะนะคะ ครับ